ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
ตอนนี้มันมีภัยจากธรรมชาติมาเยอะเหลือเกินนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูหมู่บ้าน
ครูสว่างตะบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
พบว่าตอนนี้น้ำเนี่ยนะคะยังท่วมสูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตร
ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านแรกเลยนะคะ
ที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากคุณบินบรือฤทธิ์จำนวน ห้าพัน บาท
ชาวบ้านเขาบอกว่าเงินจำนวนนี้ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ได้ มากเลยที เดียวเลย นะคะ ค่ะช่วยได้เยอะ ค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มกันเลยค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านคูสว่างนะครับตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ผมจะมาพูดคุยกับชาวบ้านนะครับที่เขาได้รับเงินจากพี่บินบรรลือฤทธิ์จำนวน ห้าพัน บาทนะครับว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปคุยกับพี่เขานะครับ
หมู่บ้านนี้นะครับถือว่าเป็นหมู่บ้านแรกๆนะครับที่ได้เงินจากพี่บินบรรลือฤทธิ์จำนวน ห้าพัน บาทประมาณ สองร้อย กว่าหลังคาเรือนนะครับ
และนี่นะครับก็คือพี่ที่เป็นอสมอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็ได้รับเงิน ห้าพัน บาท
แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาว่าเขานำเงิน ห้าพัน บาทไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
พี่ครับเงินพันบาทที่ได้จากเงินห้าพันบาทที่ได้จากพี่บินนะครับพี่เอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ซื้อของพวกจำเป็นที่เขามาแจกมาให้อะค่ะ
บางทีเขาแจกข้าวข้าวเจ้ามาเรากินข้าวเหนียวเราก็ต้องไปซื้อข้าวเหนียว
แล้วก็ต้องซื้อน้ำมันไว้ขับเรือออกไปข้างนอก

ค่ะ ก็ต้อง save ไปก่อน ห้าพัน
บาทนี่ถือว่ามันมีความสำคัญต่อชีวิตเรามากน้อยขนาดไหนนะตอนนี้เวลานี้
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเราไม่มีเงินเข้ามาเลย
ถ้าไม่มีพี่บินมาให้เราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็คงใช้ประทังชีวิตไปก่อน
ซ่อมแซมก็คือก็คือต้องดูว่ามันเหลือจากตรงนั้นไหมต้องเหลือจากที่เราใช้
ถ้าเราใช้หมดก็คือต้องหางบใหม่มาซ่อมแซม

มันคงเป็นข้างล่างค่ะเพราะว่าน้ำมันพัดมาจากแม่น้ำมูลผ่านบ้านพี่มาเลย
ครับ มันมาจากหลังบ้านค่ะ
และนี่นะครับก็คือสภาพความเป็นอยู่ของพี่เขานะครับ
ต้องใช้ไม้กระดานนะครับในการเดินเข้าออกภายในบ้านนะครับ
ซึ่งบ้านพี่เขาเป็นบ้านสองชั้น ก็ยังคงที่จะสามารถอยู่อาศัยได้นะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไป ยังบริเวณดูร้านดูโฮมนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มีการนำท่อซิ่งพญานาคนะครับมาช่วยเหลือชาวบ้านจากนายกทองจังหวัดนครปฐมนะครับ
ซึ่ง ท่อซิ่งพญานาคนั้นนะครับกำลังที่เขาจะใช้สูบนั้นก็คือหนึ่งวินาทีสามารถสูบน้ำได้ สองพัน ลิตรนะครับ
หรือคิดง่ายๆนั่นก็คือเนื้อที่ สิบ ไร่น้ำลึก หนึ่ง เมตร สามารถสูบได้ในเวลาชั่วโมงครึ่งครับ
ซึ่งนั่นก็ถือว่าน่าจะมาช่วยพี่น้องชาวอุบลได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดคือต้องอยู่เฉพาะพื้นที่ที่มีการบล็อกน้ำได้เท่านั้นครับ
นี่ครับก็คือสภาพความเป็นอยู่ของพี่เขา
ค่ะต้องมุดหน้าต่างเข้าไปนอนข้างในค่ะ อืม
ตอนคืนมีโจรมีอะไรยังครับแถวนี้?
มีเยอะมีตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ นะครับ

เราก็ต้องเฝ้าบ้านต้องมีคนหนึ่งต้องอยู่บ้าน
ถ้าไม่อยู่ก็ต้องให้ข้างข้างบ้านเขาดูให้ค่ะเช่นลุงข้างบ้าน
ต้องดูให้ต้องฝากกันไว้ไม่งั้น วันแรกมาหกคนค่ะ ครับ
แล้วคนข้างบนก็ส่งให้คนข้างล่างรับไป
พายเรือมาตอนดึกที่เราหลับสนิทประมาณนี้ค่ะ
ท้ายแล้วพี่อยากขอบคุณพี่บินไหมสำหรับเงินห้าพัน
ขอบคุณพี่พี่บินมากค่ะ
ถ้าไม่มีพี่วินพวกพวกเราชาวบ้านผู้ประสบภัยไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ
คงจะเดือดร้อนมากเลยค่ะ ครับ
และนี่นะครับก็คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านครูสว่างนะครับ
ที่ฝากไปถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
ฮีโร่ชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ

จากบ้านครูสว่างอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ